แต่มาดูเรื่องที่โอ้โหคุณผู้ชมต้องขออนุญาตแบบนี้นะ

ใช่เสริมสิริมงคลไง เข้าโบสถ์ไหว้พระ
แล้วกระเป๋าที่เอาไปด้วยก็ต้องวางอยู่ข้างหลังใช่ไหม

จะมีคนแบบนี้หนุ่มคนหนึ่งเข้าไปในโบสถ์
เห็นคนกำลังไหว้พระอยู่เอากระเป๋าไว้ข้างหลัง
ทำทีจะเป็นก้มกราบครับแล้วก็ไปฉกกระเป๋าเข้ามา
แล้วก็ออกไปจากโบสถ์ลอยนวลไปเลย

ก็เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
สิริศักดิ์สิริศักดิ์เกษมครับ
โพสต์นาทีที่คนร้ายทำทีเป็นก้มลงไปกราบพระนะฮะ
แล้วก็ฉกกระเป๋าของนางปรมาพรประคองสังชาวบ้าน
เป็นชาวตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลบหนีไป
ขณะเกิดเหตุผู้เสียหายก็ไปทำบุญวันขึ้นปีใหม่นี่แหละครับ
ก็ถวายสังขทานแด่พระสงฆ์แล้วที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
ถนนกลางเมืองอำเภอเมืองนครขอนแก่นนี่แหละ
ก็ขณะที่นั่งก็คือนั่งดูบรรยากาศนั่งไหว้พระนั่งคุยกับญาติพี่น้องอยู่
คนร้ายก็เข้าไปขโมยซึ่งวันนั้นเนี่ยคนเยอะครับ
เข้าไปทำบุญถวายสังขทานเนื่องจากว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
โดยผู้เสียหายก็วางกระเป๋าสะพายสีดำเอาไว้ข้างตัวด้านซ้ายจากที่เห็นในคลิป
ในเงินเนี่ยมีเงินในกระเป๋ามีเงินสักประมาณ หกพัน บาทนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อันนี้คือนั่งรอทำสังกฐานอยู่นะครับที่สารา แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน
มาทราบอีกทีหลังจากถวายสังขทานเสร็จจะเดินทางกลับ
กระเป๋าหายไปแล้วเดินทางค้นทั่ววัดก็ไม่เจอครับ
จึงไปขอคณะกรรมการวัดเปิดกล้องวงจรปิดดูไปพบนี่เลย
ชายคนนี้สูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรรูปร่างผอม
ไว้ผมรองทรงสวมแว่นสวมเสื้อยืดสีขาวแล้วก็มีแจ็คเก็ตสีดำใส่ทับเอาไว้
แล้วก็กางเกงขายาวเป็นกางเกงยีน
ป่าปนกับประชาชนทั่วไปอยู่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร

จากนั้นทำทีเป็นก้มลงกราบแล้วก็ใช้มือนี่แหละหยิบกระเป๋าสะพายของผู้เสียหายไป
ก่อนจะรีบซ่อนไว้ในเสื้อแล้วก็ออกไปจากสาราหลบหนีไปอย่างลอยนวล
ดูบรรยากาศคนก็เยอะนะมันก็เยอะจริงคนแน่นอะอืม
ด้านตำรวจเองลงพื้นที่หาบ่อแสของคนร้ายพร้อมตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำภาพกล้องวงจรปิดเร่งสืบสวนติดตามหาคนร้าย
คาดว่าจะได้ตัวเร็ววันนี้นะครับเนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจนนะครับ
หรือหากผู้ใดพบเห็นบุคคลตามภาพในวงจรปิด
ก็สามารถแจ้งบ่อแสให้กับตำรวจได้ทันที
ต่อไปนะฮะเดินห้างต้องระวังเพราะขโมยก็เยอะ
ไปวัดต้องระวังกระเป๋าวางตรงหน้ามาเลยดีกว่า
ไปไหนก็ต้องระวังกระเป๋าจริงถ้าเป็นไม่ได้สะพายติดตัวไว้เลย